หลังจากไทยรัฐทีวีมีการนำเสนอเรื่องราวของการทำศัลยกรรมใบหน้าของคุณสุรชัยสมบัติเจริญ
ก็มีคนถามมาว่าจะได้เห็นใบหน้ากันเมื่อไหร่
จะเต่งตึงจะเฟสออฟได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
น่ะสิเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนอยากเห็นแล้วแหละ

เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการศัลยกรรมเมืองไทยเหมือนกันนะคะ

ล่าสุดค่ะมีข้อมูลเปิดเผยมาจากลูกสาวคนเล็กของคุณสุรชัยบอกว่า
อาการคุณพ่อตอนนี้ดีขึ้นเป็นลำดับแล้วค่ะ
คุณดิ้งกมลชนกสมบัติเจริญนะคะก็ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงอาการล่าสุดของคุณพ่อ
หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าให้อ่อนวัยในเย็นวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
น้องดิ้งบอกว่าล่าสุดแผลหลังผ่าตัดเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง
แล้วก็คุณพ่อค่อยฟื้นตัวดีขึ้นมากแล้วสามารถพูดคุยและรับประทานอาหารอ่อนๆได้เอง
รวมถึงยังมีกำลังใจดีค่ะ ร่าเริงแจ่มใส และที่สำคัญที่สุด ตัวคุณพ่อเองนั่นแหละอยากเห็นโฉมหน้าใหม่ของตัวเองมากที่สุด
แต่ตอนนี้ไม่มีใครยอมให้กระจกคุณพ่อเลย เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยก่อน เพราะบางทีอาจจะยังมีแผลบวมอยู่บ้าง ยังไม่เข้า
บ้าง ส่วนทางด้านของดรเซปิงชัยสาร
ส่วนหนึ่งก็มาจากความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดของทีมแพทย์คนไทยด้วย
ซึ่งคุณสุรชัยสมบัติเจริญจะพักฟื้นไปจนถึงวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดปลูกเส้นผม แล้วก็จะพักฟื้นต่อที่โรงพยาบาลอีกสักระยะหนึ่ง
ก่อนที่จะมาเปิดเผยโฉมหน้าใหม่ให้คนไทยได้ชมพร้อมๆกันทั่วประเทศค่ะ